กรณีหมาสามตัวสุดโหดรุมขย่ำ
และกัดคอเด็กหญิงสี่ขวบจนเสียชีวิต
เด็กหญิงสี่ขวบก็คือน้องตวงข้าว
แล้วคิดดูสิคุณ สามสิบ กันยายนนี้
น้องจะครบห้าขวบจะเป็นวันเกิดของน้อง

ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันอังคาร

ว่าสุนัขสามตัวในนั้นนะ
มีสุนัขแม่ลูกอ่อนพันธ์ไทยสุนัขเพศผู้พันธ์ไทย
แล้วก็มีพุดเดิ้ลอีกตัวหนึ่งของเพื่อนบ้าน
มารุมกัดจนน้องก็เจ็บปวดดิ้นทุรนทุราย
ขณะที่น้องขี่จักรยานเล่นอยู่แถวบ้านนะคะ
ขี่จักรยานสีชมพูเล่นอยู่ในพื้นที่
ที่น้องเขาเล่นกันประจำแบบนี้นะครับซึ่งปกติเนี่ย
น้องตวงข้าวจะขี่รถจักรยานเล่นกับพี่ชายวัยหกขวบ

แต่วันนั้นน้องตวงข้าวขี่รถจักรยานเล่นด้วยตัวเธอเอง
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสุนัขนะคุณ
ตัวหนึ่งนะขย่ำหัวน้องตวงข้าว
แล้วไม่ได้กัดแบบฝังเขี้ยวอย่างเดียวนะคุณ
กัดแบบกระชากน้องก็เลยเป็นแผลเวอะเลย
อีกตัวหนึ่งขย่ำไปที่ใบหน้าที่แก้มของน้องตวงข้าว
ฉีกกระชากเหมือนกันลีกตัวขย่ำที่คอของน้องตวงข้าว
จนน้องตวงข้าวดิ้นทุรนทุรายหลังจากมีคนช่วยไล่สุนัขไป
น้องตวงข้าวดิ้นทุรนทุรายจนกระทั่งตกพงหญ้า
นอนแน่นิ่งไปแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ
เหตุการณ์นี้อยู่ที่อำเภอบ้านเข้าที่จังหวัดชายภูมินะคะ
แล้วก็คุณผู้ชมเห็นภาพบรรยากาศในงานศพของน้องเมื่อกี้
คือมีรถจักรยานสีชมพูจักรยานคันโปรดของน้อง

บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
มีเจ้าของสุนัขมาร่วมฟังสวด
แล้วก็บอกว่าจะมาร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมทุกคืนค่ะ
แล้วเมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคืนที่สอง
ญาติเอาจักรยานของน้องมาวางใกล้
แล้วคนที่มาร่วมงานนอกจากเสียใจกับการจากไปของน้องตวงข้าวแล้ว
เขาก็บอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
โดยศพของน้องจะมีพิธีชาปนกิจศพวันเสาร์นี้ค่ะ ยี่สิบสอง กันยายน
แล้วก็ช่วงเมื่อวานนี้
ผู้สื่อข่าวของเราก็มีโอกาสได้คุยกับคุณแม่ของน้องตวงข้าว
คือคุณแม่สาววีจุนเข้าอายุสามสิบสามปีนะคะ
แม่บอกว่ายังทำใจไม่ได้เลย
ที่สูญเสียลูกสาวไปแม่เองก็พยายามจะเข้มแข็ง
เพราะว่าตอนนี้ต้องการจัดงานศพของลูกสาวให้ดีที่สุดก่อนนะคะ
ฟังเสียงคุณแม่น้องตวงข้าวค่ะ
น้องให้คุณหมอว่าเสียเลือดมากมาก
คือ พอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอปั๊มหัวใจตลอดนะคะ
เพื่อจะยื้อน้องไว้แต่ว่าคือชีพจรไม่ขึ้นเลย

คือคือเขาก็ใส่ท่อช่วยหายใจท่อ
ใส่ท่อแล้วก็คือเห็นเห็นเห็นเห็น
เขี้ยวเขี้ยวตรงคอ
แล้วก็คุณแม่ก็ยังเล่าเรื่องความรักความผูกพันของน้องตวงข้าวกับพี่ชายวัยหกขวบของเธอนะครับ
บอกว่าสองคนนี้คือเขารักกันมากนะ
วันนี้พี่ชายของน้องตวงข้าวนะครับร้องไห้จนแทบไม่มีเสียงที่จะพูดกับใคร
บ่นว่าจะบวชให้น้องสาวจะบวชให้น้องสาวก็สร้างความหดหู่ให้กับทางญาติเป็นอย่างมากนะครับ
แล้วก็คุณแม่บอกว่าเรื่องของคดียังไม่มีใครออกมารับผิดชอบเลยนะฮะ
แต่ก็เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางด้านเจ้าของสุนัขเนี่ยก็มาร่วมงานศพของน้องตวงข้าว
เจ้าของสุนัขก็บอกนะจะรับผิดชอบทุกอย่างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็แม่บอกว่าไม่คิดจะแจ้งความเอาผิดเจ้าของสุนัขค่ะ
เพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านกันก็อยู่แถวนั้นแล้วเพื่อนบ้านเองเขาก็เหมือนกับรักแล้วก็เอ็นดูน้องตวงข้าวอะค่ะ
ใช่ครับคือคุณแม่เปิดเผยมาว่าวันแรกที่มีการจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมน้องตวงข้าว
เจ้าของสุนัขทั้งสามตัวไม่ออกมาไม่มาร่วมงานศพน้องเลย
ทั้งที่อยู่บ้านหลังติดกันเดินออกมาหาไม่ถึงยี่สิบเก้าเอง
แต่ก่อนเคยเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันไปมาหาสู่กันตลอด
แล้วก็เห็นน้องหยอกล้อเล่นกันอยู่ทุกวัน
ก็รู้สึกเสียใจแต่ก็ไม่อยากคิดมากอะไร
ซึ่งคิดว่าเขาน่าจะติดธุระก็ได้
แต่ก็อยากให้ออกมาพูดคุยกันบ้าง
ถึงความรับผิดชอบกันบ้างถึงน้ำใจกันบ้าง

คุณผู้ชมครับมีเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่ง
ที่เห็นเหตุการณ์ขณะที่น้องตวงข้าว
เป็นเพื่อนบ้านซึ่งบ้านรั้วติดกับบ้านของเจ้าของสุนัข

ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าในวันเกิดเหตุ
ขณะที่เขาเองนอนดูทีวีอยู่ที่บ้าน
ได้ยินเสียงเด็กร้องจำได้ว่าเป็นเสียงน้องตวงข้าว
ตอนแรกก็ไม่คิดอะไร
เพราะปกติแล้วน้องตวงข้าวกับพี่ชายวัยหกขวบ
เขาเล่นกันเป็นประจำก็จะมีเสียงร้องเสียงกรี๊ดเสียงอะไรกันอยู่แล้ว
แต่คราวนี้เห็นร้องผิดปกติรีบวิ่งออกไปดูนะครับ
มองไปที่ถนน เห็นสุนัขสามตัวกำลังขย่ำเด็กหญิง ก็คือน้องตวงข้าวอยู่ เลยรีบวิ่งไปช่วยนะครับ คว้าเนี่ยคุณคว้ามีดเมื่อกี้นะ วิ่งไป
ที่กำลังรุมกัดอยู่ บอกว่าภาพนี้ยังติดตาอยู่เลย
เนื่องจากเห็นสุนัขตัวหนึ่งขย่ำกัดกระชากบริเวณลำคอของน้องตวงข้าว
อีกตัวกัดหัวอีกตัวกัดโหนกแก้มของน้องตวงข้าว
แล้วก็น้องดิ้นทุรนทุรายกลิ้งเข้าไปในกองย่าข้างทาง
หลังจากที่พี่เขาเอามีดไล่หมาออกไปแล้วนะครับ
พี่เขารีบตะโกนให้คนมาช่วย แล้วสุดท้ายก็จะพาน้องตวงข้าวไปส่งโรงพยาบาล
แต่น้องตวงข้าวเสียชีวิตระหว่างทางเพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องถามหาเจ้าของสุนัขหน่อยตกลงแล้วเจ้าของสุนัขจะรับผิดชอบอย่างไร
จะไปร่วมงานศพไหมจะแสดงน้ำใจไหมแล้วก็เรื่องของข้อกฎหมายด้วยนะครับ
ซึ่งพ่อเขาก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนี่ยนะคะ นี่ฮะบ้านของ

ใช่ส่วนเจ้าของสุนัขเนี่ยคือนายชัยยศแดงสร้อย
ก็บอกค่ะบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
น้องตวงข้าวก็เหมือนเป็นลูกหลาน
เป็นคนในครอบครัวเห็นมาตั้งแต่เล็ก
ขี่รถจักรยานมาเล่นกับหลาน
มาเล่นกับแมวที่บ้านเกือบทุกวันเลย

แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าจะรับผิดชอบ

แล้วก็ยอมรับด้วยว่าไม่ได้ปิดประตูรั้วบ้าน

ล่ามโซ่สุนัขพันธ์ไทยเอาไว้สองตัว

แต่ก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้รู้สึกเสียใจนะคะ

ก็มา ผมก็ให้ขนมอะไรน้อง
พอผมรู้ผมก็

ยิ่งยิ่งถ้าคิดไปถึงเป็น
คือแม่ของน้องคือเป็นเพื่อนของพี่สาวผม

เป็นเหมือนหลานนะครับเหมือนลูก
เพราะว่าเห็นกันตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิด
เห็นตลอดนะครับเทียวไปเทียวมาตลอด
ไม่ใช่ว่ามาครั้งแรกครับ
โทษตัวเองโทษโทษครอบครัวว่า เราอาจจะประมาท
เราไม่โกรธใครครับคือจริงแล้วมันเป็นความผิดของเรา ครับ
แต่ว่าสิ่งที่แท้จริงคือผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแน่นอน

ได้ได้ยังไง ก็มีครับมี
บางช่องอะไร ธรรมดาแล้วผมก็น้อมรับขอโทษขอโทษไม่ไม่ไม่มี ไม่มีคำแก้ตัวครับมีแต่คำขอโทษ นั่นแหละครับตัว
เขาบอกว่าที่ไม่ได้ไปร่วมงานศพตั้งแต่แรกเพราะอะไรรู้ไหมคุณคือกลัว
คือไม่กล้าสู้หน้าไงคะแต่เขาก็บอกนะว่า
คุณพ่อของผมมีโอกาสได้คุยกันกับทางครอบครัวของน้องตวงข้าวแล้ว
พ่อก็บอกไปว่าจะยินดีรับผิดชอบดูแลทุกอย่าง
เพราะว่าทางเจ้าของสุนัขเขาก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นตัวเขาออกไปซื้อของ
พี่สาวออกไปส่งลูกเรียนพิเศษ
แล้วหมาเนี่ยมันก็อยู่ที่บ้านนะคะแล้วไม่ได้ปิดประตู
คือธรรมดาไอ้ตัวที่ถูกขังไว้จะเป็นสุนัขพันธ์ไทยเพศผู้
กับสุนัขพันธ์ไทยท้องแม่ลูกอ่อน
ไอ้สองตัวนั้นจะถูกขังจะถูกล่ามโซ่ไว้
ส่วนพุดเดิ้ลตัวเล็กก็ปล่อยให้เดินรอบบ้านได้
วันนั้นไม่ได้ปิดประตู
ถ้าเจ้าพุดเดิ้ลมันหลุดออกไปก็ไม่แปลก

ทำไมสุนัขพันธ์ไทยเพศผู้กับเพศเมียตัวแม่ลูกอ่อนเนี่ย
ทำไมถึงหลุดจากโซ่ที่ล่ามไปได้ เพราะมันเป็นตัวใหญ่ไงคุณแล้วหลุดจากโซ่ล่ามได้หลุดออกไปนอกบ้านได้ ใช่
ไปขย่ำน้องตวงข้าวเนี่ยครับเขาก็เสียใจเหมือนกันนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะคะพันตำรวจตรีทองสุขรัฐศรีวอสารวัตรสอบสวนสภบ้านเข้าเนี่ย
ส่วนคนนี้เป็นพันธ์ตำรวจโทเอกพลเพชรนอก

ทั้งสองนายก็ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องของคดี

นะคะเพราะว่าเรื่องนี้เบื้องต้นมีการตั้งข้อหาแล้วนะ
ข้อหากับทางเจ้าของสุนัข
มีการเรียกเจ้าของสุนัขมาสอบสวนแล้ว
ข้อหาที่ตั้งไว้ก็คือควบคุมสัตว์ดุหรือสัตว์ร้าย
ปล่อยประละเลยให้สัตว์นั้นเที่ยวไปโดยลำพัง
อาจทำอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีหลักฐานเพิ่มเติม
ว่าเป็นการประมาทต่อเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มด้วย
เพราะว่าหลังจากที่เสร็จสิ้นงานศพเรียบร้อยแล้ว